มีคนไปหลบฝนที่กระท่อม

เสียชีวิตเลยแล้วก็มีบาดเจ็บด้วย

ซึ่งอยู่ใกล้กับโรงเรียนบ้านหนองบัว
ตำบลนนทรีย์อำเภอกบินบุรี

นะครับเจ้าหน้าที่ก็รับแจ้งและเข้าไปตรวจสอบ

สมงามสะอาดอายุสามสิบเอ็ดปี

อายุสามสิบเอ็ดปีเท่ากัน
เบื้องต้นทางด้านของกู้ชีพโรงพยาบาลกบินบุรี

แต่ว่าฝ่ายชายนายเกรียงไกร

นางวิทูลพลงามซึ่งเป็นญาติ

ในช่วงก่อนเกิดเหตุก็มีการเกิด

มือถือได้แล้วเดี๋ยวฟ้าพา
อย่าเล่นโทรศัพท์มือถือมันมีสัญญาณเข้ามา
เปรี้ยงมาผ่านศีรษะของนายวิทูล
แล้วก็เสียงฟ้าผ่าดังเปรี้ยงเลยครับ
นายวิทูลหันไปมองเห็นสองคนกำลังชักเลยคือฟ้าผ่าใส่สองคนนั้นน่ะ

นายวิทูลก็เลยคิดว่าเฮ้ยหลอกกันหรือเปล่า
หอกล้อกันแกล้งหรือเปล่าเพราะว่าเขาบอกว่าให้เลิกเล่นโทรศัพท์มือถือและแกล้งชักหรือเปล่านะฮะ
ก็เลยสวดมนต์ต่อค่ะสักพักหนึ่งมีแสงและเสียงฟ้าผ่าเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่สอง
รู้เลยว่าสองคนนี้ถูกฟ้าผ่าไปแล้วแล้วก็มีควันออกจากตัวด้วย
สาเหตุที่เกิดฟ้าผ่าถึงสองครั้งเนี่ยอาจจะมาจากการที่ผู้เสียชีวิตเนี่ยและผู้บาดเจ็บเนี่ย
นั่งเล่นโทรศัพท์มือถือทั้งคู่ครับทั้งคู่เลยนะฮะขณะที่เกิดฝนฟ้าขนองฟ้าผ่าอยู่เนี่ย
ก็เลยขอเตือนคุณผู้ชมเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่ชอบเล่นโทรศัพท์มือถือขณะที่ฟ้าร้องฟ้าผ่าฝนตกระวังให้ดี
คือพวกฝนตกหนักอะไรก็ตามที่มันเป็นสื่อนำไฟฟ้าใช้โครงใช้คลื่น หยุดเลยเพื่อความปลอดภัยของเรานะคะ